ท่านผู้ชมครับวันนี้วันครูแห่งชาตินะครับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลงดการออกสลากนะฮะ
ก็ไปออกพรุ่งนี้แทนสิบเจ็ดมกราคมไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดให้ท่านชมถึงบ้านเหมือนเดิม
ก็ไปดูวิถีชีวิตชาวบ้านตามภาษาคนไทยนะฮะ
ก็มีหลายพื้นที่นะครับที่ไปขอโชคขอลาบกันนะครับท่านผู้ชมครับ
หุ่นปั้นหลวงปู่หลิวที่นั่งอยู่บนพญาเต่าเรือนสูงหนึ่งศูนย์เมตร
สูงมาก ค่ะ ก็ ลอยใต้ไปลอยใต้ท้องพญาเต่าเรือนแล้วก็ปิดทองใต้ท้องเต่าด้วยนะครับ
ไปขูดหาโชคลาภเสี่ยงเซียมซี
เพื่อนำไปซื้อลอตเตอรี่ที่วางแผงขายอยู่ที่ในวัดนะครับ
วัดแห่งนี้เป็นวัดสาขาของวัดไร่แตงทองที่อดีตเจ้าวาด
เป็นพระเกจิชื่อดังด้านโชคลาภและความสำเร็จ
ภายในวัดมีพระอุโบสถที่สร้างจากสแตนเลสแห่งแรกของภาคกลางด้วย
เพื่อให้ชาวพุทธเข้าไปกราบไหว้พระประธานขอพรนะครับ

ชาวบ้านในตำบลบางรกรรมอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
นำเครื่องเส้นไหว้ไปถวายเจ้าพ่อวังน้ำวน
หรือเจ้าพ่อวังสามแสนอยู่ที่ริมถนนในหมู่บ้านนะคะ
ด้านหลังติดกับแม่น้ำน้อยในพื้นที่หมู่สี่ตำบลบางรกรรม
ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นที่สิงสถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นจราเข้ค่ะ
ตั้งแต่สมัยโบราณเป็นที่นับถือยึดเหนียวจิตใจของชาวบ้าน
เป็นที่ที่ชาวบ้านเขาจะมาขอพรขอโชคขอลาบกันนะคะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าคนถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลหลายงวดแล้วนะ
ร้อยตรีบุญแนบพึ่งแสงทหารนอกราชการเขาเล่าให้ฟังว่า
ระหว่างที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านศาลนี้ค่ะ
เขาก็ขอขอโชคขอลาบแล้วเขาก็ถูกรางวัลจริง
ทั้งเลขหน้าเลขหลังสี่งวดติดนะคะคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้เจ้าพ่อวังน้ำวนมาเข้าฝันว่าตรงนี้เนี่ย
มีย่ามีวัชพืชขึ้นรกเต็มไปหมดเลยก็เลยชวนชาวบ้านไปทำความสะอาด
นำของไปเส้นไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็ทำพิธี
ก็หวังว่าน่าจะถูกเป็นงวดที่ห้า
เอาไปที่พยาวนะครับท่านผู้ชมครับ
ชาวบ้านก็ไปกราบไหว้องค์พระธาตุวัดป่าลานคำ
ตำบลแม่ตำป่าลานอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะครับ
แล้วก็ต้องฮือฮากับความแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นนะครับ
โดยพบพระพุทธรูปปางสมาธิศิลปะเชียงแสน
ขนาดหน้ากว้างนะครับที่เป็นหน้าตักกว้างยี่สิบสี่นิ้ว
แล้วก็สูงหกสิบเซนติเมตรสีทอง
ตั้งอยู่ทางด้านทิศใต้ของพระธาตุ
มีต้นโพขึ้นมาบนเสียนของพระนะครับที่บริเวณจุดท้ายถอยนะฮะ
แล้วก็ชูลำต้นแผ่กิ่งก้าน แล้วก็ปกคลุมที่เสียนพระอยู่นะครับ
ก็สร้างความประหลาดใจให้กับผู้พบเห็นเป็นอย่างมากนะครับ
ชาวบ้านเชื่อว่านี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
เนื่องจากบริเวณเจดีที่ตั้งสูงแล้วเนี่ย
ยังมีพึ่งมาสร้างรังล้อมรอบเป็นเวลาหลายปีแล้วด้วย
ทำให้มีชาวบ้านมากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะวันใกล้สลากกินแบ่งรัฐบาลออกเนี่ยจะมากันเยอะมากนะฮะ
ไปดูบรรยากาศการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่หน้าธนาคารกรุงไทยสาขาเมืองจังหวัดชัยนาทค่ะ
ก็คนไปเลือกซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลกันเยอะเลยนะคะ
บรรยากาศคึกคักส่วนใหญ่เขาก็มีเลขเด็ดเลขดังมากันจากหลายสำนักอะค่ะ
เลขมงคล เลขเด็ดวันครู เลขเด็ดวันเด็ก ทุกวันพิเศษค่ะก็จะมีเลขเด็ด
แม่ค้าลอตเตอรี่ก็เลยบอกว่า ร้านขายเนี่ยนะคะก็มีเลขเด็ดเลขดังกันทุกแผงอะค่ะ
มีเท่าไหร่ก็ขายหมด แม่ค้าก็ต้องไปตามหาเลขเด็ดมาขายเพิ่ม เอามาเพิ่มอีกก็ขายหมดอีก ครับ
สำหรับลูกค้าก็มีทั้งเดินทางมาเลือกซื้อด้วยตัวเองสั่งจองทางโทรศัพท์ก็มี
คนที่มาซื้อแล้วไม่ได้เลขที่ต้องการก็ซื้อเลขอื่นแล้วก็ไปลุ้นกันพรุ่งนี้

จะเชื่อเด็กหรือเชื่อครูอะ
แต่ว่าที่ผู้คนให้ความสนใจที่สุดในงวดนี้น่าจะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อคูณนะครับ
เพราะว่า ยี่สิบเก้า มกราคมนี้เป็นวันพระราชทานเพลิงหลวงพ่อคูณนะฮะ
ซึ่งจะมีพิธีพระราชเพลิงหลวงพ่อคูณที่นี่นะครับที่ขอนแก่น
อยู่ที่ย่านถนนหน้าเมืองปรากฏว่าทุกแผงเลขท้ายเก้าสองกับสองเก้านี่ขายหมดนะครับ
แผงบอกว่าขายหมดตั้งแต่ต้นเดือนแล้วด้วย
หลังจากที่ประชาชนทราบว่าจะมีงานพระราชทานเพลิงหลวงพ่อคูณ
วันที่ยี่สิบเก้ามกราคมแล้วอายุของหลวงพ่อคูณเมื่อปีที่ท่านมรณภาพเนี่ยอายุเก้าสิบสองปี
ก็เป็นสองเก้ากับเก้าสองพอดีเลยนะครับคนก็มาแวะเวียนซื้อกันไม่ขาดสายนะฮะ
แต่หลายคนก็ผิดหวังวันนี้เพราะว่าหมดฮะสองเก้าเก้าสองหมดครับค่ะ
แต่ไม่เป็นไรฮะยังมีเลขทะเบียนรถที่เคลื่อนสรีระของหลวงพ่อคูณจากนครราชศรีมา
มาที่จังหวัดขอนแก่นหลังจากที่ท่านมรณภาพคนก็จำหมายเลขทะเบียนได้

ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีวันพรุ่งนี้ ครับ นะคะ